ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวที่มาในรายการของเราในวันนี้ครับ
เป็นคู่รักของคุณตาและคุณยาย
ที่เรียกได้ว่ารักกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับกี่วิกฤตเขาทั้งสองคนไม่เคยทิ้งกัน
ชมเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
ป้าก็อยู่กับลุงมาห้าสิบปีแล้ว
ป้าก็รักผูกพันกับแกมาก
ความรักของผมที่มีต่อยายนี่คล้ายๆกับเรือกับหางเสือขาดกันไม่ได้

หางเสือเหลือมก็จะหมุนเฟ้งฟ้าง
แต่ถ้าว่าหากเสื่อมไม่มีเหลือก็ไปไม่ได้อีก
ลุงเขาเมื่อก่อนนี้เขาทำอาชีพประมง เขาเป็นไตเรือ
ตอนนั้นความเป็นอยู่ก็ดี เงินทองก็ไม่ขัดสน
สมัยที่รุ่งๆผมก็ทำเรือใหญ่มา

ยอดตะเคียนทองนี่แปดวา

พอไปเจอเรือที่ไหนก็จะซื้อเรืออย่างเดียว
พอสิ้นปีก็กลับบ้านมีเงินเหลือมา เป็นล้านแหละ

ป้าก็มีมีเม็ดอยู่ใต้นมเม็ดหนึ่ง

ป้าเป็นมะเร็งเต้านม
ตอนนั้นก็เริ่ม ขายเหลือไปแล้วก็เอามารักษา
ก็เริ่มลำบากเริ่มเสแล้วครอบครัวก็เริ่มเส
ต้องไปรักษาที่ศูนย์มะเร็งมอหาดใหญ่อีก
แล้วผมก็ต้องพายายไป
ก็ดูแลป้าดี บางครั้งป้าไม่สบายนอนซมเขาก็หุงหาข้าวให้กิน เขาก็ทำกับข้าวอะไรต่ออะไร
เวลาทำเสร็จแล้วผมก็คดข้าว ตักกับข้าว
ก็ยกไปให้ในห้องให้เขากินในห้อง หนึ่งสองสามเฮ้ยเลยอย่าให้ฉันยกมากนะ
ต่อมาลุงเขาก็แกก็ไปออกเรือทางสัตหีบนู่นแหละ
แกโทรศัพท์มาบอกป้า
บอกว่าเอ้ยไอ้พูนเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย

หมอบอกว่าคุณลุงเป็นโรคหัวใจ
ตอนนั้นคิดว่าตายแล้วตายแน่
เพราะตัวแกเหลืองเป็นขมิ้นเลยจากคนดำๆอะ

พอขาเข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ทีนี้พอรักษารักษาไปไม่มีแล้วมันหมด
ทีนี้ยุ่งเลยทีนี้เหลือก็ไม่มีคนออก
เลยต้องขายไปทีละลำละลำละลำ
เพราะว่าเอาชีวิตคนไว้ก่อนเพราะว่าเหลือช่างมันหาใหม่ได้
ทุกวันนี้ป้าก็มีหน้าที่ดูแลลุงเขาก็หุงหาให้เขากิน
เวลาทำกับข้าวบางครั้งถ้าว่ามีปลา มีผักแกก็ช่วยทำปลา
แกก็ช่วยทำปลาทำผักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แกก็ บางทีก็ตำน้ำพริกแกก็ตำน้ำพริกให้ป้า

หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้ว ผมก็หากินกระท่อนกระแท่น
หากินได้มั่งไม่ได้มั่ง แล้วทีหลังมาก็แฟนผมก็ป่วยอีก
ตอนนี้เป็นโรคไตอยู่ ฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
เวลาลุงเขาส่งป้าไปฟอกไตบางทีก็เอาซาเล้งไป
จากบ้านไปในค่ายนะห้าสิบ

หมอช่วยได้ไป
บางทีป้าไปฟอกไตแล้วลุงไม่ว่างหมูน้อยก็ไปรับ
ก็ขับรถเครื่องไปรับแล้ว พอถ้าหนูไปโรงเรียนแบบนี้
ตาก็จะเป็นคนไปรับแทนค่ะ เพราะว่ายายจะฟอกเลือดจันทร์พุธศุกร์
แต่หนูก็ต้องไปโรงเรียนถ้าถ้าหนูโรงเรียนหยุด
หนูก็จะเป็นคนไปรับแทนถ้าตาไม่ว่างค่ะ
เวลากลับมาถึงบ้านหนูก็ต้องช่วยพยุงยายก่อน
แล้วก็พาเขาไปเข้าห้องน้ำ
หนูรักแล้วก็เป็นห่วงกับเป็นห่วงตากับยายมาก
เพราะว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
หนูก็อยากให้เขาอยู่กับหนูไปนานๆ
อยากให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ทุกวันนี้สภาพครอบครัวก็ ไม่มีเงินไม่มีทองหรอก
ลูกมันก็ลำบากไม่อยากจะไปรบกวนมันเป็นหนี้เป็นสินมันเป็นหนี้กันทุกคน
เวลา เอกเขาออกเรือไปทิ้งก็เขาต้องไปเป็นเดือนเดือน
แต่เขาก็เป็นห่วงพ่อแม่นี่แหละ
แต่ว่าเขาจะให้ตะเวฟเนี่ย
เอาแกงมั่งเอาขนมมั่งเอามาให้ย่าเขา

การที่พ่อไม่อยู่บ้านนะครับไปออกเรือหาหาหมึกหาปลา
พ่อก็ฝากให้ผมดูแลปู่กับย่ามามามาวิ่งมาดูมาส่งกับข้าวให้ย่าครับ

เพราะเขาป่วยเขาแก่ขึ้นทุกวันครับ
ผมก็อยากมาดูแลเขาแต่ผมต้องไปเรียนครับ
ป้าก็อยากมีเงินสักก้อนนึงเอาไว้รักษาตัวเอง
เวลาไปฟอกเลือดมั่งไปหาหมอมั่ง
ผมอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง เอาไว้รักษาพยาบาลยาย

ประจวบคิริขันอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับยายตาสวัสดีครับ
ขอกอดยายกับตาหน่อยนะครับ
ยาย ปีนี้กี่ขวบแล้วอะ

แล้วไปพบรักกันได้ยังไงอะ

พ่อตาเขาขับรถสองแถว

ยายขายขนมอยู่เขาก็ไปจอดรถที่ข้างรถยายขายขนมนั่นแหละ
ก็ทุกวันทุกวันก็เลยปิ๊งกัน
ก็ถึงได้บอกเห็นความรักนะโถ

หนูเห็นนะบางทีเอายายป่วยอีกแล้วตาก็ดู
เอาตาป่วยยายดูผัดกันดูแลกันอยู่อย่างนี้

ผ่าตัดหัวใจเขาก็ไปเฝ้า

ก็เขาออกจากห้องผ่าตัดนี่ยายคิดว่าตายแล้ว
ยายคิดว่าอะไรที่ทำให้ตายังมีชีวิตอยู่และสู้ต่อได้ครับ

แล้วยายให้กำลังใจตายังไงครับตอนนั้น
ยายก็เข้าไปหาเขาแล้วก็บอกเขา ว่าทำใจดีไม่ตายหรอก
ตาเขากลัวมากเลยตอนผ่าตัด
ยายบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกยายเขาผ่าตัดมาตั้งหลายหนแล้ว
ยายก็ไปเป็นมะเร็งเต้านมยายก็ตัดนม

ก็ประจำเดือนมาไม่หยุดมานองหมดเลย

ยายอย่าเป็นมะเร็งปากมดลูกนะ
ก็ไปหัดใหญ่ก็รักษาทั้งนมรักษาทั้งมะเร็งปากมดลูก

แล้วตอนนั้นตาให้กำลังใจยายยังไงอะครับ

มีอะไรก็ดูแลกันเต็มที่
ก็พูดกับยายเขาว่า

ขายจนหมดแล้วถ้าว่าไม่รอดอย่าตำหนิฉันนะ
ก็ขายอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน

แล้วสามลำเนี่ยมันได้เงินดีไหมฮะ?
ในช่วงนั้นที่ว่าก่อนที่ยายจะมาเจ็บมาป่วย
วันนี้ที่เข้ามาก็ทียี่สิบหมื่น

ตารวมแล้วค่ารักษาของยายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ใช้เงินไป

รู้สึกยังไงครับที่ต้องขายอุปกรณ์ทำมาหากิน

ครับ อ่ารายได้ทั้งหมด
ก็เกิดมาจากเรือประมงนี่แหละ
คิดไปคิดมาต้องเอาขนไว้ก่อน

สมบัติมีก็ขายไป
รวมแล้วยายป่วยมากี่ปีจนถึงตอนนี้

มาตอนหลังเห็นบอกว่ายายมาป่วยเป็นโรคไตหรอก
เป็นมาเจอโรคไตนี่กี่ปีมาแล้วครับ
เป็นแบบว่ามันจะขึ้นไส้เวียนหัว
ทิศไปจนหมออภิรดีอะ
พอหมดตังค์หมอพี่ต้องให้ตังค์หมอที่รักษาเขาอะ

คุณหมอ จริงบอกน่าชื่นใจแก
มีอะไรอยากจะบอกคุณหมอไหมยาย
ยายก็ขอขอบคุณหมอพิฤดีมากค่ะที่ทุกสิ่งทุกอย่างช่วย
มาตลอด มาถึงตาบ้างตาก็ไม่ค่อยแข็งแรง

มีโรคอะไรประจำตัวบ้างครับตอนนี้?
ก็ทีแรกเป็นโรคหัวใจก็ไปผ่าตัด

เท้ามันชาชา

เห็นบอกตาเวลาตอนนี้ถ้าเดินไปไหนเนี่ย
ก็คือต้องมีไม้เท้าพยุงแล้วเหรอฮะ

โถยายกี่ปีแล้วเนี่ยครับ

เห็นไหมขาครั้งนึงก็หนักมวยใช่ไหมแหลม

ตาบอกขายายข้างนี้เหมือนนักมวยไหม
ยังมีอารมณ์ขันอยู่อีก

แล้วมีมีไหมบางทีแห่แล้วแบบ
เราอารมณ์ไม่ดีแล้วยิ่งเดือดไปใหญ่เลยอย่างนี้

บางทีก็ตะเพิดแกแกก็เงียบ

อย่าว่าแต่เขาว่ารักผมเลย

ก็อยู่ด้วยกันป่านนี้แล้วนะครับ

ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะตายจากกันจะไป

ยังรักเหมือนเดิม เหมือนเดิม ว่าไง หอม เลยเขาบอกให้หอมเลย ให้หอม เลย

ยายล่ะมีอะไรอยากจะบอกกับตา

ตอนนี้ดูแลอะไรบ้าง

หนูก็จะดูแลดูแลยายนวดให้ยาย

เพราะว่าแผลเขาห้ามโดนน้ำค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าหนูโรงเรียนปิดเทอมไปช่วยหารายได้พิเศษด้วยเหรอลูก

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปให้ยายกับตาค่ะ
เห็นบอกหมูน้อยก็มีความฝันเหรอลูกเหรอ?

อยากให้ตากับยายอยู่ถึงรับปริญญาหนู
เพราะว่าแม่หนูเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูจะทำให้ตากับยาย

เวฟลูกเวลาพ่อไม่อยู่พ่อก็จะฝากฝังเรา ครับ ให้ไปดูแลย่าวิ่ง
ย่าครับ บ่อยครับ ไปบ่อยไหมลูก หนูห่วงอะไรปู่กับย่ามากลูกตอนนี้

ของเราคืออะไรครับ ยายอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งไปรักษาตัว
เพราะว่ายายนี่ต้องฟอกเลือดตลอดชีวิตอยู่แล้ว
แล้วตาล่ะครับอยากได้ ทุนนี้ไปทำอะไรครับ
ก็ไปซ่อมเรือเสร็จก็ได้ทำอุ้นปูสักจอ

จะได้เอาเรือก็จะได้ไปขาย
จะได้เอาเงินมาซ่อม
ซ่อมหยายต่อซ่อมเรือแล้วก็ต้องซ่อมหยายไงล่ะ
นี่มันซ่อมไม่ค่อยจะไหวมันซ่อมไม่ค่อยขึ้นนะ

คือทำคุณภาพชีวิตเรือให้ดีขึ้นด้วย
ใช่พอชีวิตเหลือดีแล้วอยากแก้คดีขึ้นมา
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าต้องเจอกับวิกฤตจนชีวิตโครงเคลงดังเรือ
แต่คุณตาคุณยายก็จับมือกันจนผ่านคลื่นลูกใหญ่เหล่านั้นไปได้
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายภูลนะครับ

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้สี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่ได้สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ปั้นสาคูพร้อมไส้จำนวนสามสิบห้าลูก
ภายในเวลาสามนาทีครับ